เหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นสำนักงานกำนันนกเมื่อคืนวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมานะครับ
เป็นเหตุทำให้สารวัตรแบงค์หรือว่าสารวัตรสิวถูกยิงจนเสียชีวิต
แล้วรองผู้กำกับวสินโดนยิงจนบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
ตำรวจเนี่ยออกหมายจับมีทั้งตำรวจด้วยกันที่โดนดำเนินคดี

ล่าสุดครับมีอีกสองคนชื่อว่าในต่องและในเด้งนะครับ
ในต๋องกับนายเด้งเนี่ยเป็นพลเรือนที่ถูกดำเนินคดีความผิด
ตามพรบอาวุธปืนจากภาพหลักฐานวงจรปิดคืนที่เกิดเหตุครับ
ต๋องคือผู้ชายชุดสีดำขี่มอเตอร์ไซคันสีดำมาส่งในเด้งเชิ้ตสีขาวครับ
ในเด้งเนี่ยเป็นญาติกำนันนกด้วย มาส่งที่บ้านจัดงานเลี้ยงนั่นเองนะครับ ค่ะ
แล้วก็มีการเอาปืนมอบให้กับนายเด้งก่อนเข้าไปภายในงาน
ภาพนี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญครับกล้องวงจรปิดที่เห็นไปเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงเกือบเกือบสี่ทุ่ม
จะเห็นว่านายชัชวานหรือว่านายเด้งเดินทางมาที่บ้านงานนะครับ
จัดเลี้ยงที่สำนักงานกำนันนกที่นครปฐม
และนายชัชวานหรือนายต๋องขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งพกปืนมาด้วยครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวทั้งสองคนคือในต๋องและในเด้งสอบสวนที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ก่อนจะคุมขังไว้ที่สภ.เมืองนครปฐมบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
และแจ้งข้อหาความผิดตามพรบอาวุธปืน
ร่วมกันครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่รับอนุญาตนะฮะ ค่ะ
ตัดภาพมาเมื่อตอนช่วงเช้าครับประมาณสักแปดโมง
มีกลุ่มญาติของหนึ่งในสองผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
เดินทางมาเยี่ยมเดินทางไปเยี่ยมที่โรงพัก
นักข่าวพยายามเข้าไปสอบถามสภาพจิตใจของผู้ต้องหาเขาเป็นยังไงบ้าง
ดดันแค่ไหนเครียดแค่ไหนหลับสบายไหมเมื่อคืนหรือมีความกังวลอะไรหรือเปล่า
รวมทั้งข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ในวันนั้น
ในกลุ่มญาตินั้นปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลและมีการตะโกนต่อว่าตำหนินักข่าวด้วยนะฮะ
มิ้วคุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนั้นหน่อยครับ
ขอโทษนะคะ ขอความเป็นส่วนตัวแป๊บนึงนะคะ เงียบค่ะ มาที่ที่ค่ะ
โทษนะคะขอความเป็นส่วนตัวเครียดค่ะแค่นี้ก็เครียดมากพอแล้ว
แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก็ได้
ก็อาจจะมีความกังวลแล้วก็เครียดหลายเรื่องนะฮะ
วันนี้ต้องการที่จะไปเยี่ยมญาติของเขาที่ถูกควบคุมตัว
ไม่เป็นไรครับ เราตามความคืบหน้าต่อในทางคดี
ช่วงสายหลังจากนั้นประมาณสักชั่วโมงเศษๆครับ
พยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับสองผู้ต้องหาคือในต่องและในเด้งผู้ชายสองคนนี้นะครับ
ระหว่างที่ตรวจลายนิ้วมืออยู่นั้น นักข่าวพยายามสังเกตดูสีหน้าของทั้งสองคนครับ
แต่แววตาเนี่ยค่อนข้างเครียดดูแววตามีกังวลครับ
หลักฐานเสร็จแล้วประมาณสิบโมงสิบนาที
พนักงานสอบสวนสพเมืองนครปฐมคุมตัวสองผู้ต้องหาไปขึ้นรถ
เพื่อส่งตัวฝากขังศาลจังหวัดนครปฐม

คุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราเนี่ยก็เกาะติดอยู่ในพื้นที่นะฮะ
อยู่ด้านหลังพยายามถามทั้งสองคน
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้อเท็จจริงดังกล่าว
สภาพจิตใจโดยเฉพาะช่วงคืนที่ผ่านมา
ที่ต้องนำตัวมาคุมขังที่สพเมืองนครปฐม
เจ้าตัวนั้นปิดปากเงียบไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใด
ก่อนก้าวขาขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังฮะ
ไม่พยักหน้าไม่ตอบอะไรใด
นี่นะฮะในเด้งคือคนฝั่งขวานะ
ใส่เสื้อสีครีมครีมแล้วก็ในต่องคือฝั่งซ้ายเสื้อยืดสีดำนะฮะ
ค้นประวัติเพิ่มเติมตัวของในเด้งเนี่ยพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
พบว่ามีประวัติเคยก่อเหตุยิงในผับแห่งหนึ่งที่นครปฐมนะฮะ

เหตุการณ์ในครั้งนั้นมีคนเจ็บสองคนอาการสาหัสด้วย
ก่อนที่ล่าสุดครับหกกันยายนไปบ้านงานของกำนันนก
แล้วก็เอาปืนไปด้วยและทำท่าชักปืนออกมา
เหมือนจะปกป้องกำนันนกแล้วก็ถูกควบคุมตัว
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมประเด็นนี้จะขยายต่อ ห้ามพลาดนะฮะ